สามครึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับไทยรัฐทันข่าว
ช่วงนี้มาดูการร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่นนทบุรีค่ะ
เขาร้องเรียนว่าพระสงฆ์กับศรีกาหนึ่งคู่
ประพฤติตัวไม่เหมาะสมไปมาหาสู่กันตลอดเลย
บ้านวัดบ้านวัดนะคะและนอกจากนี้บางคืนค่ะ
พระรูปนี้ตื่นขึ้นมาจัดร้านขายของให้กับศรีกา
เขาก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดู
เพื่อเป็นหลักฐานไม่ใช่ว่าจะพูดลอย
เอานี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ภาพนี่คือพระสงฆ์กำลังจัดเตรียมข้าวของในร้านค้า
ร้านค้าอยู่ไหนก็อยู่ในวัดนั่นแหละค่ะ
ถ้าดูแค่ภาพอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันยังไง

เป็นของของที่เอาไว้ให้คนมาบูชา
เป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะคะก่อนออกบินทบาท
แต่ร้านค้าที่เห็นเป็นของศรีกาวัยห้าสิบปี
ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพระรูปนี้แต่อย่างใด อ้าว
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่าทนดูไม่ไหวแล้ว
ที่ผ่านมานานกว่าสองปีพระกับศรีการูปนี้
ทำตัวไม่เหมาะสมไปมาหาสู่ถึงบ้านของศรีกาเลย
แถมทุกวันช่วงเวลาประมาณตีสองกว่า
พระรูปนี้จะต้องลุกขึ้นมาจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์
หม้อก๋วยเตี๋ยวหั่นผักปิ้งไก่
จัดร้านไว้รอศรีกามาขายตอนเช้าอะค่ะ
ป้าหนึ่งสามีช่วยทำมาหากินนะ
แล้วพอตีห้าหลวงพ่อออกไปบินทบาทค่ะ

เมื่อพระรูปนี้ทราบว่ามีการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ก็คอยมาถอดปลั๊กเอาผ้ามาปิดหน้ากล้องบ้าง

เจ้าอาวาสต้องเรียกไปตักเตือนว่าทำแบบนี้ไม่เหมาะสม

พระรูปนี้เคยถูกเรียกไปตักเตือน
หลังจากมีญาติโยมมาบริจาคเงินให้กับวัด
แต่พระรูปนี้รับไว้แล้วไม่เอาให้เจ้าอาวาสนะคะ
ด้านศรีกาเจ้าของร้านก็ต้องไปถามเจ้าของร้านทีนี้
ถ้าพระจัดของให้ให้ร้านนี้

พอทราบว่าพระลูกวัดที่กุฏิอยู่ใกล้กับร้าน

ก็มีการขู่บอกว่าจะยิงปืนใส่สาดน้ำใส่
รวมถึงด่าบุพการีด้วย

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบและดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เอาทั้งหมดนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูมาให้นะคะ

บอกกับทีมข่าวบอกว่าก็รู้จักกับศรีกาเจ้าของร้านจริง
สนิทกับสามีศรีกาตั้งแต่สามีเขายังไม่ตาย
ส่วนคลิปที่เห็นมันผ่านมาสองปีแล้วโยม
เมื่อถามถึงสาเหตุที่พระจะต้องไปช่วยจัดร้านทำความสะอาด

มาเวลาตัวเองจะฉันอะไรเนี่ยหรือวานให้ไปซื้ออะไร
เขาไม่เคยเก็บเงินเลยหมายถึงเจ้าของร้านนะคะ
ก็เลยไปช่วยเก็บกวาดเช็ดโต๊ะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่ได้ไปทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ค่ะ
และสาเหตุที่เอาผ้ามาปิดกล้องเพราะไม่อยากให้ชาวบ้านเอาไปนินทา

ส่วนเรื่องที่มีการข่มขู่จะเอาปืนมายิงพระลูกวัด
ที่ดูแลเรื่องกล้องวงจรปิด
เหมือนไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนพูด
แต่ตัวเองบวชมายี่สิบสองพันศาแล้ว
จะไปทะเลาะกับพระที่บวชเพียงสองพรรษาทำไม
ไปฟังเสียงพระรูปนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงนาง
ละออแม่ค้ากันบ้างนะคะแม่ค้าบอกกับทีมข่าวว่าคลิป
นั้นจะได้เวลขึ้นไป
ทำแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบตามที่

เดี๋ยวทีมข่าวของเราติดตามมารายงานต่อไปค่ะ
นั่นก็เป็นคำชี้แจงทั้งสองฝ่ายที่ยืนยันว่า
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาวแน่นอน
แต่ก็แน่นอนว่าคือพฤติกรรมแบบนี้
มันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่านะคะ

มันเป็นความสงสัยของชาวบ้านนะคะ